มีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสามสิบปีได้
คลุ้มคลั่งอารวาสอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
แล้วก็ตามตัวเนี่ยนะโอ้โหเลือดอาบเต็มตัวไปหมด
ตำรวจสายตรวจสพเมืองกระบี่ต้องเข้าจับกลุ่มคือบุกชาร์จเข้าไปจับเลยนะคะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้คลั่งค่ะคลุ้มคลั่งเลือดอาบทั้งตัวใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียว
พูดจาเออะโวยวายเจ้าหน้าที่ช่วยนำตัวไปทำแผล
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมให้คนเข้าใกล้เลยนะคะ
เกลี้ยกล่อมอยู่เป็นชั่วโมงสุดท้ายก็ไม่สงบ
ก็เลยต้องใช้ท่อเหล็กแบบมีง่ามตรงปลายเป็นอุปกรณ์สำหรับเจ้าหน้าที่อยู่แล้วแหละ
เวลาเจอคนคลุ้มคลั่งคนสติไม่สมประกอบเขาก็จะใช้อุปกรณ์นี้

พอควบคุมตัวได้เขาก็ส่งเข้ารักษาที่โรงพยาบาลกระบี่เลยค่ะ มีอาการคุ้มคลั่งนะครับเลือดท่วมตัว
ที่หัวนี่น่าจะโดน โดนตีมาน่าจะโดนทำร้ายมาครับก็ได้ช่วยกันควบคุมแต่พอไปส่งโรงพยาบาลก็ คุ้มคลั่งอีกรอบนึง ก็ต้องช่วยกันจับแล้วก็ ต้องช่วยกันปฐมพยาบาลครับผมตอนที่ผมเข้าไปนะเขาเขาเขาจะยอมแล้ว เขาเขาจะยอมเขา เขาจะเขาจะนั่งอยู่กับ อยู่กับพื้นเลย
แล้วก็ให้พวกผมสามารถ เข้าไปจับกลุ่มตัวได้
แต่ก็ต้องช่วยหลายคนพอพอเข้าไปเขาก็ยังยังขัดขืนยังต่อสู้ขัดขืนอยู่
นั่นครับน่าจะเมาสุราอย่างหนัก
เจ้าหน้าที่บอกว่าเหมือนกับถูกทำร้ายมาจากที่อื่น

วิ่งมาโรงพยาบาลแต่ที่คลุ้มคลั่งก็คงจะเมาด้วย
ถูกตีหัวไปสองแผลเลือดเนี่ยอาบเลยนะคะ
ก็ต้องติดต่อญาติมารับตัวไป